ที่คลองสามวานะคะเกิดเหตุฆาตกรรมค่ะ
ภาพของผู้เสียชีวิตค่อนข้างสยดสยองนะคะ

ค้อนทุบศีรษะลูกเลี้ยง
ซึ่งกำลังตั้งคันอยู่ถึงเจ็ดเดือน
จากทุบที่ศีรษะแล้วทุบที่ท้องด้วย
ที่พองแบบนี้ที่โตแบบนี้
จนเธอคนนี้เสียชีวิตภายในห้องพักนะคะ
ชนวนเหตุของเหตุการณ์เกิดขึ้นมาจากเขาทะเลาะ
กับภรรยาและภรรยาหนีออกจากบ้าน

ตามง้อขอคืนดีอย่างไรก็ไม่สำเร็จ

หลังจากที่ตำรวจรับแจ้งเหตุฆ่ากันตายภายในหมู่บ้านเสริมสิ
ในเขตคลองสามวาพันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงห์เดช
ผู้กำกับการสนคณะยาวพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวน
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปเลยนะคะ

ด้านล่างเนี่ยเป็นร้านเสริมสวยนะคะ
ที่เกิดเหตุอยู่ที่ห้องนอนชั้นสอง
พอขึ้นไปไปเจอศพของนางสาวนัญชยาจันทะโมคาอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
นางสาวนัญชยาตั้งคันได้เจ็ดเดือน
สภาพศพที่ไปเจอคือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
มีบาดแผลที่ข้อมือขวาที่ศีรษะถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
และที่ท้องมีร่องรอยการถูกทุบด้วยค่ะ
หูด้านซ้ายขาดด้วยนะคะ
ขณะที่ข้างศพพบค้อนตอกตะปูที่ใช้ในการก่อเหตุตกอยู่
พื้นและผนังห้องเต็มไปด้วยเลือดเลยค่ะ
สยดสยองมากนะคะภาพแรกที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ยนะคะ
นายธนวัฒน์แก้วคำสอนอายุยี่สิบเก้าปี
แฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าว่าปกติ
ตัวเขาเองและแฟนพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้แหละกับ
กับแฟนสาวกับแม่แฟนและพ่อเลี้ยงของแฟน
พ่อเลี้ยงของแฟนมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
วันที่เกิดเหตุทุกคนออกไปทำงานจนกระทั่งช่วงบ่าย
้าชายกลับมาที่บ้านค่ะบอกว่าเห็นผิดสังเกต
ก็เลยเดินไปตามห้องต่าง
ไปเจอนางสาวนันทิยาซึ่งเป็นแฟนของตัวเองเนี่ย
ฆาตกรรมเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนแล้วนะคะ
นางภูมิใจขออภัยค่ะนายภูมิใจเหลืองทอง
อายุห้าสิบสี่ปีพ่อเลี้ยงของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นผู้ก่อเหตุเขาสรุปแบบนี้เลยนะ
น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุส่วนสาเหตุเนี่ยมา
เกิดจาก พ่อเลี้ยงทะเลาะกับแม่ของผู้เสียชีวิต
อย่างรุนแรงจนแม่หนีออกจากบ้านไปอยู่ต่างจังหวัด
พ่อเลี้ยงพยายามง้อขอคืนดีตามให้แม่กลับมา

ทำให้นายภูมิใจซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ยโกรธ
ตอนแรกขู่ฆ่าลูกเลี้ยงก่อนนะ
แต่สรุปสุดท้ายมาก่อเหตุจริงค่ะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของตำรวจนะคะ
จุดนี้คือบริเวณด้านหลังร้านทองแยกลำกระโหลก

หมายเลขทะเบียนกรุงเทพหลบหนีไป
จุดนี้ตำรวจเห็นพันตำรวจเอกสิงห์สั่งการให้ฝ่ายสืบสวน
เร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ